คุณผู้ชมนี่เลยนี่คือความน่ารักนะคะของแฟนคลับคุณนุ๊กปาย
ส่าห์ส่งมาให้เรานะคะขอบคุณมากจริง
คือแฟนคลับก็ส่งมาขอบคุณบันเทิงไทยรัฐ
จะได้เห็นว่าดอกไม้เขาสวยมากนะคะ
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยคุณผู้ชม ค่ะ
แล้วก็มีการ์ดมาฝากด้วยนี่นะคะ
เดี๋ยวจะชวนพวกเราไปวันที่ยี่สิบเอ็ดวันเกิดของน้องนุ๊ก
ธนดลนะคะรวมไปถึงการ์ดด้านหลังเนี่ย
ก็เขียนมาเป็นรูปคู่น้องนุ๊กน้องปายเลยนะคะ

บอกว่าขอบคุณบันเทิงไทยรัฐที่คอยสนับสนุน
แล้วก็ติดตามผลงานของน้องนุ๊กปายมาโดยตลอดนะคะ

คือน่ารักนักข่าวอย่างพวกเราเอาจริงนะคุณผู้ชม
ก็รู้สึกว่าปลื้มใจเหมือนกันแล้วก็ตื้นตันใจที่แบบว่า
เอฟซีศิลปินทุกคนเห็นว่าพวกเราพยายามนำเสนอผลงานของน้อง

เพราะฉะนั้นแล้วส่งกลับมาแบบนี้แบบมันชื่นใจทวีคูณนะ

แล้วเขาใส่ใจรายละเอียดนะก็คือมี
ทั้งสีเหลืองแล้วก็สีเขียวซึ่งเป็นสีประจำตัวของนุกปายอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ที่มีคำบอกว่าแฟนคลับเป็นหน้าตาของศิลปินเนี่ย

แฟนคลับน่ารักมันยิ่งแบบว่าส่งเสริมให้ศิลปินเป็นที่น่ารักน่าเอ็นดู
แล้วต้องขอบคุณนุ๊กปายจริงนะคะทุกครั้งที่พี่แจ๊กรีนไปเจอเนี่ยค่ะไปสัมภาษณ์
เขาให้สัมภาษณ์ตลอดแล้วก็น่ารักกับทีมข่าวเราไม่ใช่แค่พี่แจ๊กกะรีนค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทุกท่านเนี่ยเวลาไปเจอนุ๊กเนี่ยเขาก็แบบยิ้มแป้นแบบนี้เลย

คือเป็นตาเอ็นดูนะเนาะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของคุณนุ๊ก
จัดงานครบรอบวันเกิดเป็นการจัดงานใหญ่เลยค่ะวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะก็ที่ขอนแก่นก็ติดตามภาพข่าวได้นะ
เพราะว่าเราก็ส่งทีมข่าวไปเก็บภาพมาแล้วแน่นอน
ไปร่วมแฮปปี้เบิร์ตเดย์น้องนุ๊กด้วย

มีพี่ไทยธนาวุฒิมีพี่อินบูโดกันด้วย
ให้รอยยิ้มของน้องนุ๊กเนี่ยเป็นความสุขของทุกคนก็แล้วกัน
แล้วเดี๋ยวนะส่งมาช่อเดียวใครจะได้กลับบ้านล่ะ เออ
แต่แต่สวยจริงๆอะเวลาแบบโพสต์ถ่ายรูปเห็นไหมน่ารัก นี่ ถือสิ
ภาพจินตนาการว่าน้องนุ๊กน้องปายส่งมาให้ด้วยตัวเอง
น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะขอบคุณมากจริงนะคะ
ขอบคุณจากใจจริงนะคะแล้วก็ฝากติดตามบันเทิงไทยรัฐไปยาวเลยนะคะ